คุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมใช้รถใช้ถนนหรือว่าใช้ทางด่วน
แล้วเจอเพื่อนร่วมทางขับรถแบบคลิปต่อไปนี้นะ
เดี๋ยวจะให้ดูคุณผู้ชมจะรู้สึกยังไงดูค่ะ
รถคันนี้เขาก็เป็นแค่ผู้เห็นเหตุการณ์นะ

เชียร์มวยเลยนะแต่คุณถามว่า

ไม่อยากเป็นเพื่อนร่วมทางกับสองคันข้างหน้านี้เลย

ใครแน่กว่ากันเดือดเห็นไหมคะคุณผู้ชม

แล้วมันอันตรายถ้าเกิดว่า
มีรถคันอื่นเขาขับมาล่ะ

จากการกระทำของรถสองคันนี้ไหมสมมุติ

ท้ายที่สุดแล้วไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะ

จะลงไปเคลียร์กันแบบจบสวยหรือไม่สวย
แต่ก็เอาเป็นว่าขอเตือนนะ

บนท้องถนนอย่าขับขี่รถแบบนี้เลยนะคะ